วันนี้พลเอกประวิตรออกมายืนยันเกี่ยวกับความมั่นคงในเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับ

วันนี้ก็มีท่าทีมีอารมณ์ที่ดีขึ้น
หลังเกิดควันหลงจากการตั้งฉายารัฐบาลของสื่อมวลชนทำเนียบเมื่อวานนี้

ผิดจากเมื่อวานที่ฉุนสื่อตั้งฉายาให้

มอบให้รัฐบาลและรัฐมนตรีว่าไม่ได้สนใจ

เพราะไม่อยากให้ใครมาตั้งฉายาให้เป็นที่สนุกสนานมากจนเกินไป
เรื่องการตั้งฉายาผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากมายนะครับ
แต่ผมก็อยากจะมองย้อนกลับไปว่า
ก็คงไม่อยากให้ใครมาตั้งฉายาในลักษณะที่มันเป็นเรื่อง

ก็ต้องเห็นใจว่ารัฐบาลพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
วันนี้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในระบบการบริหารการแผ่นดิน
จะว่าคนเก่าคนใหม่ก็ไปก็ไปดูว่าประชาชนเขาเลือกใครมา
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันว่าไม่ต้องหาใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะผลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีจนครบสี่ปี
หลังก่อนหน้านี้นางสาวพันนิกาวานิช

ปลาใสในเวทีรณรงค์แก้รัฐธรรมนูล

พาดพิงถึงการเตรียมให้พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์

เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากผลเอกประยุทธ์
ไม่รู้ ก็ต้องไปถามคุณช่อดู

ต้องไปถามคุณช่อเขาเขาคือใคร

ส่วนการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดกำแพงเพชร
แทนพันธ์ตำรวจโทวัยพฤษอภรรัฐ
ผลเอกประวิทย์มั่นใจว่าพักพลังประชารัฐ

เช่นเดียวกับรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ทั้งนายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพัก

การเลือกตั้งซ่อมที่กำแพงเพชรและสมุทรปราการ
จะต้องรักษาพื้นที่เดิมไว้ให้ได้
ส่วนความชัดเจนการหาพรรคใหม่สังกัด
ของนางสาวกวินาตาคีสสเขตเจ็ดจังหวัดชนบุรี
ที่ถูกขับออกจากพักอนาคตใหม่
วันนี้ได้ย้ายไปสังกัดพักพลังท้องถิ่นไทย
ของนายชัชวานคงอุดมหรือชัดเต่าปูนแล้ว
ซึ่งนายชัชวานก็ได้โพสต์ข้อความ
พร้อมภาพการจับมือกันเพื่อยืนยัน
ขณะที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ไม่รับคำร้องกรณีที่หัวหน้าพักอนาคตใหม่

ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
กรณีเร่งรัดคดีการถือครองหุ้นสื่อ
ส่วนความคืบหน้าที่ผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ชื่อสมัชชาเสรีแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

โพสต์ข้อความชวนประชาชนชาวเชียงใหม่
มาร่วมชุมนุมที่ประตูท่าแพร
และถูกตำรวจร้องทุกข์กล่าวโทษ
วันนี้นายประสิทธิ์ครุธาโรธแอดมินเพจ
เดินทางเข้าพบกับสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่

โดยปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ชักชวนคนชุมนุม
ก่อนถูกแจ้งข้อกล่าวหาในความผิด
ฐานเป็นผู้ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะ
ก่อนถูกปล่อยตัวไปชั่วคราว